คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีปีใหม่นะคะต้องใช้คำนี้แล้วสินะ
ก้าวข้ามสู่ปีเสือค่ะขอให้ปีเสือปีนี้เป็นเสือน่ารักน่ารักเสือหวานหวาน
เป็นเสือที่แมวหน่อยก็ดีนะคะ ช่วยปราณีพวกเราด้วย
สองปีกว่าๆที่ผ่านมาโอ้โหช่างโหดเหลือเกินก็ยังเป็นช่วงปีใหม่ที่ฉลองกันไป
และก็ต้องรับมือกับความกังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า กันไปด้วย
แต่อย่างน้อยนะคะเชื่อว่าประสบการณ์สองปีกว่าน่าจะเป็นบทเรียนอันหนึ่งที่สอนพวกเราว่า
เอ๊ะ คนเยอะไปหรือเปล่า เอ๊ะ เรายืนใกล้กันไปมากไปหรือเปล่า
หน้ากากอย่าเพิ่งถอดดีกว่ามั้งแม้ว่าจะเข้าไปนั่งทานอาหารก็ตามที
เรายังต้องเว้นระยะห่างระหว่างกันนะคะเราจะผ่านเรื่องยากไปด้วยกัน
และถ้าเป็นไปได้ปีนี้ขอให้เจอเรื่องที่เหนื่อยน้อยลงและขอให้สู้ไหวกับทุกเรื่องนะคะ
โวยพรแบบนี้ส่งกันไปส่งกันมาตลอดปีใหม่นี่แหละค่ะ
ที่เราสามารถจะแลกเปลี่ยนกันเล่าสู่กันฟังกับทุกเรื่อง
หัวใจพังพี่อ้อยฟังได้ค่ะและในที่สุดแล้ว
เราจะรอดกับเรื่องยากไปด้วยกันเพราะในที่สุดไม่มีใครเก่งกว่าใครในเรื่องหัวใจค่ะ
อยู่ที่ใครจะตั้งสติได้ก่อนกันเราตอบได้หมดเลย
ถ้าบังเอิญเราไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่เจ้าของเรื่องเขารัก
แต่ในเมื่อวันที่เขารักแล้วสิ่งที่เรียกว่าจะทำได้ง่ายหรือพูดง่าย
ทำยากทั้งนั้นค่ะทำไมจะไม่รู้โดยเฉพาะคำว่าทำใจ
แต่นั่นแหละการทำยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นี่นา
มาดูคำถามวันนี้ซิต้องทำใจกันเบอร์ไหนนะคะ
อันนี้ส่งมาบอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อย
ผมขอสมมุติชื่อตัวเองว่าเนมละกัน
แต่ตอนนี้เราเลิกกันมาละสามปีและการเลิกกันครั้งนั้นมันฝังใจ
ทำให้เนมไม่กล้าเปิดใจให้ใครจนกระทั่งถึงวันนี้
สมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัยมีแฟนคนหนึ่งอายุมากกว่าผมครับ
ก่อนหน้าที่เราจะคบกันพี่เขาคบผู้หญิงมาตลอด
แรกๆเนมยอมรับว่าระแวงกลัวเขาจะกลับไปคบกับผู้หญิงหรือเปล่า
แต่เราก็คบกันมาได้ถึงหกปีโอ้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคะ
ครอบครัวเนมก็รักแล้วก็เอ็นดูแฟนผมเหมือนกับลูกเลย
แต่ที่บ้านพี่เขาเป็นครอบครัวคนจีนมีลูกชายคนเดียว
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยหวังที่จะให้แฟนเนมีลูก
ตลอดเวลาที่เราคบกันแฟนเนมไม่เคยบอกที่บ้านเลยว่ามีแฟน
แต่เขาก็ให้สัญญากับเนมเสมอว่าวันหนึ่งจะบอกครอบครัวให้เนมรอหน่อย
หลายครั้งที่ไปนอนบ้านเขาในฐานะรุ่นน้อง
เวลาอยู่บ้านแฟนเนมไม่เคยแสดงอาการให้ที่บ้านเขารู้ว่าเนมเป็นคนรัก
เขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่หรือไม่ทำอะไรรุ่มร่าม
วางตัวดีมากต่อหน้าครอบครัวต้องถือว่าเขาทำได้เนียนทีเดียว
จนกระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในวันเกิดอาม่าของแฟน
เขาก็ชวนเนมไปด้วยวันนั้นญาติแฟนมาเยอะมากครับ
แต่เนมสังเกตได้ว่ามีผู้หญิงคนนึงเข้ามาคุยกับแฟนเนมตลอด
ซึ่งพอถามแฟนเนมก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับลูกพี่ลูกน้อง
เนมก็คอยนั่งสังเกตแต่มันดูสนิทกันจนรู้สึกได้ว่า
น้องคนนั้นต้องคิดอะไรกับแฟนเนมแน่ๆซึ่งเนมก็ถามแฟน
แฟนก็บอกว่าเฮ้ยคิดมาก แต่บางเรื่องก็ยากจะไม่คิดนะคะ
แต่หลังจากวันนั้นแฟนเนมเริ่มมีอาการเปลี่ยนไป
เป็นคนที่ไม่ชอบแชทก็แชทบ่อยขึ้นจากที่ให้เราจับโทรศัพท์ได้ตลอด
ก็ดูเหมือนกับว่าห่วงโทรศัพท์มากขึ้น
พอถามเขาก็บอกว่าก็พี่ที่ทำงานไลน์มาเพื่อนไลน์มาชวนไปเที่ยว
แต่เซนส์ของเราก็บอกว่ามันไม่น่าใช่จนเนมเริ่มหาทางที่จะจับมือถือเขาให้ได้
และในที่สุดเนมก็ได้รู้ว่าแฟนเนมกำลังคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่จริงๆ
เขาคุยกันมา สามสี่ เดือนก่อนวันเกิดอาม่า
การคุยของเขามันเหมือนคนจีบกันหยอดกันชวนกันไปดูหนัง
และที่เห็นล่าสุดก็คือมีแพลนจะไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
แถมยังจองโรงแรมกันเรียบร้อยแล้วด้วย
เนมก็เลยลองชวนแฟนไปเที่ยวในช่วงเวลาที่เขาจะไปกับผู้หญิงคนนั้น
คำตอบที่ได้คือเขาไม่ว่างต้องไปทำธุระกับครอบครัว
เนมจะขอไปด้วยเขาก็บอกว่าคนเยอะกลัวเนมอึดอัด
เนมก็เถียงว่าเดี๋ยวนะเนมเคยเจอทั้งครอบครัวเขาแล้วจะอึดอัดอะไร
เขาก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนเนมอดใจไม่ไหว
ถามเขาว่ากำลังนอกใจอยู่ใช่ไหม เขาอึ้งและสุดท้ายก็ยอมรับว่า
เขากำลังคุยกับน้องคนนั้นอยู่จริงเพราะว่าน้องคนนั้นเป็นคนที่ครอบครัวชอบ
เราทะเลาะกันใหญ่โตครับจนเขาพูดว่ายังไงครอบครัวของเขาก็ไม่ยอมรับเนม
ยังไงก็ต้องเลิกเพราะเนมมีลูกให้เขาไม่ได้
เนมก็เลยบอกเขาไปว่าถ้ารู้ว่ายังไงต้องเลิกทำไมถึงทนคบมาได้ถึงตอนนี้
หกปีเชียวนะเขากลับบอกว่าเพราะเขายังไม่เจอคนที่เป็นแม่ของลูก
เขาก็เลยยังคบกับเนมอยู่แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาเจอแล้ว
เนมคงรู้นะว่าเขาจะเลือกใคร และหลังจากนั้นเนมก็กลับไปง้อเขาอยู่หลายครั้ง
เขาก็พยายามตัดขาดกับเนมพูดจาแรงๆใส่เปิดตัวคบกับผู้หญิงคนนั้น
โชว์กันในโลกออนไลน์ว่ารักกันมากทั้งทั้งที่ตอนที่คบกับเนม
เนมไม่เคยมีตัวตนในสายตาของคนรอบข้างของเขาเลย
จากเหตุการณ์วันนั้นเนมแย่มากพี่เนมปิดตัวเองรู้สึกรังเกียจตัวเอง
หันมาใช้ชีวิตแย่พอเหงาก็หาเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยกับคนในแอปพลิเคชัน
เพราะรู้สึกว่าได้รับความรักในขณะนั้นแต่พอแยกย้ายกันก็กลับมาเศร้า
ใช้ชีวิตแบบเอาอารมณ์นำสมองมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกแย่กับความรัก
รู้สึกแย่กับตัวเอง เนมต้องทำยังไงให้ออกมาจากจุดนี้ให้ได้ครับพี่อ้อย
มันหาความสุขไม่เจอเลยสักวัน อืม เข้าใจอารมณ์น้องเนมนะคะ
ว่าเจ็บปวดกับเรื่องนี้มากแค่ไหน แต่ในที่สุดนะ ถ้าคนคนหนึ่งทำเลวกับหัวใจเราอะค่ะ
เรายิ่งต้องไม่ควรกระหน่ำซ้ำเติมตัวเองด้วยการทำร้ายตัวเองหนักเข้าไปอีก
น้องเนมจะประชดใครอะคะ คนไม่มีใจอะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่มีผลอะไรต่อใจเขาอยู่แล้ว
และการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการยิ่งทำดีกับตัวเองค่ะ
ชดเชยช่วงเวลาแย่ที่เรามีเขาทำให้เขารู้ว่าตั้งแต่เธอจากไป
ชีวิตฉันเจริญขึ้นมากมายต่างกับตอนที่มีเธอ
นั่นคือความสะใจที่เราต้องทำให้ได้ค่ะเนม ไม่ใช่ให้เขาเข้าใจผิด
คิดว่าตัวเองล้ำค่ามากแค่เขาทิ้งไปชีวิตเราพังทลายเพราะผู้ชายอย่างเขา
ชีวิตเราก็ไม่ได้น่าเศร้าขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะพี่อ้อยพูดเสมอ
ไม่มีใครด้อยค่าเกินกว่าจะมีความรัก คนทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน
ไม่มีใครควรค่าแก่การคบไปงั้นวันไหนเจอตัวจริงแล้วค่อยทิ้งทีหลังก็ได้
ไม่ใช่นะอย่าเล่นกับความรู้สึกของใครทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็นค่ะ
หัวใจเนมก็เช่นกัน เห็นคุณค่ากันสักนิดก็ยังดี
และถ้าเขาตั้งหน้าตั้งตาจะมีลูกมาผูกความสัมพันธ์กับเราทำไมอะน้อง
ตอนรักทุกอย่างดูไม่เป็นปัญหาตอนจะลาต้องหาเหตุผลนั่นเหตุผลนี่
ให้การบอกเลิกกับเราเขาไม่ต้องรู้สึกผิดก็เธอมีลูกไม่ได้ไง
ที่บ้านไม่ยอมรับไง นั่นสิแล้วทำไมมาบอกกันตอนนี้
มันเป็นแค่เหตุผลดีๆของคนเห็นแก่ตัวค่ะ
น้องจะเจ็บต่อก็ได้นะคะแต่แอบเมตตาตัวเองเยอะๆน้องเนม
คบคนผิดก็บาดเจ็บที่สุดในชีวิตแล้ว
ยังคิดประชดด้วยการใช้ชีวิตแย่ไม่แฟร์ต่อตัวเองนะคะ
เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยทำลายความนับถือตัวเองทำไมอะ
คุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก
น้องเนมชิงไร้ค่าตัวเอง วันหนึ่งน้องจะภาคภูมิใจกับอะไรอะคะ
อย่ายอมให้เขาเป็นผู้เลือกแต่เพียงผู้เดียวสิ
เรามากระหน่ำซ้ำเติมตัวเองแบบนี้ว่าที่เขาต้องไปเพราะเราเป็นเพศนี้
มองอีกทีเขาไม่ได้ดีพอและควรค่ากับหัวใจดีๆของน้องด้วยซ้ำนะคะ
เราก็เลือกได้เหมือนกันคนบางคนยิ่งเขาออกไปจากชีวิตเราเร็วเท่าไหร่
ความสุขยิ่งมาไวเท่านั้นไม่รู้เหมือนกันนะ
ในที่สุดแล้วเนมเห็นไหมคะว่าแฟนเนมกำลังคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้น
และเขาคุยกันมา สามสี่ เดือนก่อนวันเกิดอาม่า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเขาหลอกเราและเห็นว่าเราโง่ไงคะเนม
คนแบบนี้ไม่ควรค่าจะอยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไป
เข้าใจค่ะพูดแบบนี้ไปเนมไม่เชื่อพี่อ้อยหรอกเพราะเนมยังรักเขา
แต่ในที่สุดแล้ววันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งพอ
จะตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต
เราไม่สามารถจะใช้ความไว้วางใจ
และเดินหน้าต่อไปกับคนที่ทำลายความไว้วางใจของเรานะคะ
ความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากและลำบากจะเรียกคืน
ปีที่ผ่านมามีแต่เราที่เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์
แต่เขาเหรอคบไปงั้นเอาไว้รอคนที่จะเป็นแม่ของลูก
คำพูดนี้เจ็บปวดไหมเจ็บปวดแต่ก็ดีที่พูดกันซะตอนนี้
อย่างน้อยจะได้รู้ว่าคนไม่น่ารักมากพอ
อย่าไว้อะไรให้เขานานนักนะคะเนม

แต่ไม่ได้ทำให้เขาไร้คุณค่าในการอยู่ข้างกันแบบนี้
และคนที่น้องเจอไม่ใช่คนดีมากพอให้น้องรักต่อเท่านั้นเอง

ขึ้นมาอีกวันก็ห่างอดีตไปอีกวันแล้ว
เขาไม่อยู่ทำร้ายหัวใจน้องแล้วนะ
มัวแต่เอาภาพอดีตมากรีดปัจจุบันค่ะ

ตั้งใจกับตัวเองเลยน้องเราจะไม่ทำอะไรแย่กับตัวเอง
เราจะใช้เวลาตั้งแต่นี้ชดเชยทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ
กับคนบางคนย้ำอีกทีอย่าไว้อาลัยให้เขานานนัก
กลับมารักตัวเองเยอะขอบคุณร่างกายและหัวใจตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเราก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่นา
และใช้หัวใจเป็นเครื่องมืออย่างที่เขาทำ เขาทำแบบนั้น
เหมือนกับเขาดูถูกคุณค่าในตัวเองเหมือนกันนะ
น้องยังไม่ต้องออกมาจากจุดไหนทั้งนั้นแค่ปรับวิธีคิดและใส่ใจตัวเองให้ได้ก่อน
เขาไม่เห็นค่าเรายิ่งต้องให้คุณค่ากับตัวเองค่ะ
ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไรแต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามีค่ะเนม
คุณค่าไม่ได้อยู่ที่เขามองแต่อยู่ที่เรามองตัวเองยังไงต่างหากนะน้องเนมนะ
จริงพี่รู้แล้วค่ะว่าในวันที่น้องกำลังอ่อนแอและมองเห็นโลกทั้งโลกเป็นเขา
พี่พูดแทบตายน้องก็ยังมองไม่เห็นเอาเป็นว่ารูปธรรมที่สุดก็แล้วกัน
จะรักเขาขนาดไหนก็รักไปแต่อย่างน้อยรักเขามากแค่ไหน
ต้องรักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา
อย่ายิ่งรู้สึกว่าฉันไม่มีค่าเขาเลยไม่เลือกฉันฉันมีลูกให้เขาไม่ได้
น้องคะผู้หญิงบางคนแต่งงานกันไปยังไม่มีลูกเลยพี่อ้อยก็ไม่มีลูกเลยแต่ไม่เคยสักครั้ง
ว่าพี่ไร้ค่า เพราะที่สุดแล้วเรารักกันในสิ่งที่เราเป็น เห็นคุณค่าของกันและกัน วันหนึ่งถ้าเนมเห็นคุณค่าในตัวเอง เนมจะเจอใครอีกสักคนที่เห็นคุณค่าของเรา
อย่าทำแบบนี้เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่า
แล้วน้องยังชิงไร้ค่าต่อหน้าเขา
วันหนึ่งจะให้ใครมาเห็นคุณค่าของเราล่ะคะคิดดี
ปีใหม่ปีนี้พี่ขอให้เนมรักตัวเองมากขึ้นยินดีเสมอมี
เรื่องอะไรก็ตามมาเล่าสู่กันฟังตรงนี้

ยังไม่ต้องแก้ปัญหาแค่เห็นคุณค่าในตัวเอง

รักตัวเองให้มากพอเขากอดเราไม่ได้
เราจะกอดตัวเองให้แน่นเป็นสองเท่านะคะ

ปีนี้เราจะฟูมฟักหัวใจของตัวเอง

จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร